บางคนไม่รู้เรื่องข้อบังคับข้อกฎหมายรัฐธรรมนูลอะไรต่าง
ไม่เข้าใจอาจารย์ถ้าวิเคราะห์หน่อยฮะ เออ เอาแบบ อธิบายง่ายๆเลยอะ ค่ะ คือผมว่าคนที่เริ่มเปิดดูข่าวเนี่ยนะ เขาไม่รู้หรอกว่าเถียงกันเรื่องอะไร เมื่อกี้ก่อนเข้าห้องส่ง น้องๆนุ่งๆถามว่าวันนี้ได้โหวตไหม ผม ตอบว่าครับ เออเถียงอะไร กัน ค่ะ ค่ะ ค่ะ ครับ ค่ะ คำ เดียวเลย
เพราะว่าจะมีการเถียงกันระหว่างข้อบังคับกับ

เถียงกันว่าจะส่งชื่อคุณพิธาให้โหวตต่อหรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้เมื่อวานคุยกันรอบหนึ่งแล้วนะ

วันนี้ประธานสภาบอกมาขอฟังให้รอบครอบก่อน

ผมเชื่อว่าประธานวินิจฉัยไปทางไหน

สุดท้ายก็ต้องตัดสินกันโดยโหวต
พอโหวตฝ่ายที่บอกว่ายัตติตกแล้วเนี่ย
ส่งคุณพิธาโหวตไม่ได้แล้วเนี่ย เสียงมากกว่า ครับ
เพราะประกอบไปด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบวกสว
สุดท้ายขึ้นมาก็โหวตคุณพิธาไม่ได้ ครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นประธานก็ไปทำได้สองทาง
คือหนึ่งให้แปดพักเนี่ยส่งชื่อคนอื่นโหวตต่อ
วันนี้หรือกลับบ้านไปก่อนแล้วนัดหมายกันใหม่
น่าจะเป็นประตูหลังอันนี้อันนี้มองภาพเอาไว้ก่อนนะ
ประการที่สองก็คือว่า เวลาดูข่าวการเมืองพวกนี้ต้องทำใจ
อย่ารำคาญ คนรุ่นผมรุ่นอาจารย์สุขุมเนี่ย
เราผ่านกันมาแล้วว่าเวลาเขาจะเอาชนะกันทาง การเมืองเนี่ยครับ
เขางัดทุกดอก ทุกกลเม็ดมาสู้กัน อ่าฮะ ครับ
แม้ว่าเรื่องที่งัดมานั้นฟังแล้วน่ารำคาญไร้สาระแต่เขา ต้องการ เอาชนะ กันพูดแล้วพูดอีกเนี่ยแหละฮะ
อืม วันนี้ก็มาเถียงกันว่า ระหว่างบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ
ครับ รัฐสภากับข้อบังคับ การประชุมสภาเนี่ย ค่ะ
อันไหนสำคัญกว่า เฮ้ยใครจะไปรู้ ครับ
เรื่องพวกนี้ คำตอบมันมีอยู่แล้วแต่เขาต้องเอาชนะกัน
ฉะนั้นผมคิดว่า มันเป็นปัญหาทั้งเรื่อง
เรื่องกลเกมในสภา และเป็นปัญหาทางข้อกฎหมายเนี่ย ค่ะ
ผมเนี่ยพูดหลายครั้งแล้ว เมื่อวันก่อนเห็นเขาส่งในไลน์ว่า
บ้านเราเนี่ยอะไรก็ศักดิ์สิทธิ์หมดนะ จอมปลวกก็ศักดิ์สิทธิ์ ครับ
ศาลพระภูมิก็ศักดิ์สิทธิ์ไอ้ไข่ก็ศักดิ์สิทธิ์ครับ
กล้วยออกลูกผิดหวีก็ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวคือ ค่ะ
อะไรคะ โอ้กฎหมาย ค่ะกฎหมาย ดูสิเขาเขาล้อกันได้ถึงขนาดนี้นะ
ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอาจารย์สุขุมก็น่าจะเห็นด้วยกับผมว่า
เรื่องที่เถียงกันอยู่เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ มันไม่ควรจะต้องใช้เวลานานอย่างนี้
ครับ แล้วมันไม่ควรจะทำให้คนเบื่อการเมือง และทำให้คนที่ฟังเนี่ย อืม
เขารำคาญ อาจารย์เห็นด้วยกับ ผมไหมล่ะครับ อาจารย์ยังไงฮะ ค่ะ
ก็เห็นด้วยฮะแต่ว่าผมมองในอีกแบบหนึ่ง อาจารย์มองไงคะ
คนไม่เบื่อหรอกครับวันนี้ไปติดตามไปฟังกันเยอะ เอามาสนุกกว่า
ไม่ใช่ให้ไปรอฟังอยู่นะ เห็นไหม อ่า ฮะ
หรืออย่างพวกเราอะไรเดี๋ยวนี้คนคุยกันเรื่องที่อยู่ในนี้
แต่ว่าผมเห็นด้วยตรงที่ว่าคือกฎหมายเนี่ย บังเอิญปรมาจารย์ทางกฎหมาย
เขาบอกว่ากฎหมายมีไว้ตีความอะ ครับอ่า เออ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นไปอย่างที่ท่านฉัตรเชิงดอยว่า ครับ
ว่า ทุกฝ่ายเข้าไปเนี่ย ไม่ได้พกกฎหมายเข้าไปพกกฎกูเข้าไป
นะคือตีความตามที่กูต้องการ นะฮะมันก็เลยทำให้เกิดความสับสนในหมู่คนฟัง อ๋อ
ครับ นะคนฟังอยากได้แต่ข้อสรุป ไม่ได้อยากฟังรายละเอียด อืม ครับ
เพราะว่าฟังรายละเอียดคุณฟังคนนี้คุณก็อาจจะคล้อยตาม อืม
ฝั่งอีกฝ่ายก็อาจจะคล้อยตาม เพราะว่ามันตีความไปได้หลายอย่างตรงนี้ ครับ
นะแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยผมว่าที่สำคัญเนี่ย
มันมีคนที่ที่ที่เป็นกลาง นะอย่างอย่าง นักวิเคราะห์ ครับ
พวกอาจารย์ต่างๆ ที่ก็เป็น นักกฎหมายกฎหมายเนี่ยนัก วิชาการด้านกฎหมายครับ
ฟังคนเหล่านั้นไว้เป็นหลักแล้วกัน แล้วดูว่า
ในใน การประชุมเนี่ยใครเป็นฝ่ายตะแวง นะ ครับ
ผมขออนุญาตอาจารย์เสริมให้หน่อยได้ไหมถอยกลับไปนิดนึง
ว่าเขาเถียงกันเรื่องอะไร ฝ่ายที่จะโหวตคุณพิธาที่บอกว่าเสนอรอบสองได้นะ
เขาอ้างรัฐมนูล ว่ารัฐมนูลไม่ได้ห้ามนะ
จะเสนอกี่ครั้ง ก็ ไม่ได้ห้ามอาจารย์วิษณุเป็นคนพูดไว้แต่ตอนแรกกี่ครั้งกี่ ครั้งค่ะ
ตอนนี้ท่านถอยแล้วเห็นท่าไม่ดีท่านหลบออกไปก่อน ครับ
ฉะนั้นคนที่จะเสนอคุณโหวตวิธารอบสองเนี่ย
เขาอ้างว่าเสนอได้ ตามรัฐธรรมนูญ ตามรัฐธรรมนูญ ครับ
แล้วมันเป็นเรื่องพิเศษ อย่าไปเอาข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด มาใช้ครับ
แต่ฝ่ายที่คิดว่าเสนอไม่ได้แล้วเขาก็อ้างข้อบังคับที่ว่า ครับ
เมื่อยัตติตกไปแล้ว ก็เอามาเสนอใหม่ไม่ได้ ครับ
ไม่งั้นจะเป็นแบบอย่างว่าต่อไปเวลาโหวตเรื่องกฎหมายเนี่ย
แพ้ไปแล้วมาขอโหวตใหม่เขากลัวเป็นอย่างนั้น
ฉะนั้นก็เถียงกันเรื่องนี้เถียงมา สามสี่ วันแล้วนะ
เมื่อวานก็ไปเถียงกันสองชั่วโมงกว่าในวิปตกลงไม่ได้ ตกลงไม่ได้อ๋อ
อาจารย์วันนอบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย เอามาเข้าสู่ที่ประชุมใหญ่
นักข่าวก็ถามว่าเข้าสู่ที่ประชุมใหญ่ แล้วท่านจะตัดสินเลยหรือเปล่า
อาจารย์วันนอบอกขอฟังความรอบด้าน แล้วตัดสินกันหน้างาน ครับ มันก็เลย
มันก็จะเป็นข้อถกเถียงกันมาตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง ตัดสินหน้างาน
ซึ่งผมเนี่ยบอกไม่มีทางเลยที่อาจารย์วันนอร์จะตัดสินและเป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่าย อ๋อ
สุดท้ายก็จะลากไปสู่การโหวตกันว่าส่งชื่อพิธาโหวตรอบสองได้หรือไม่ได้
ก็ที่ผมบอกเมื่อกี้สวบวกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดชนะอยู่แล้ว
ถ้าถึงจุดนั้นนะวันนี้ก็บดกันไปสักพักหนึ่ง
วนไปวนมากันอยู่สัก เถียงกันไปเถียงกันมาสัก
ถ้าเปิดไปก็ ก็เหมือนเดิมคล้าย
ท่าทีคุณพิธาในรัฐสภาอยู่นะฮะขณะที่ท่านประธานวันนอร์เนี่ย
นี้นี่ดูสีหน้าสีตา เรากลับมาต่อฮะ
อาจารย์สุขุม อาจารย์สุขุมค่ะจะถามอาจารย์ว่า
เมื่อกี้อาจารย์สุภาพบอกในมุมอาจารย์สุภาพคิดว่าวันนี้ไม่น่าจะได้โหวต
ในมุมอาจารย์สุขุมอาจารย์สุขุมมองยังไงคะวันนี้

ผมว่าไม่น่าจะได้มีการโหวต เพราะถ้าจะเหมือนกันอ่าครับ
ถ้าถ้าถ้าคุณวันนอร์ตัดสินใจให้โหวตนะ

ก็จะมีคนร้องศาลรัฐธรรมนูญ เออ เออเออใช่ อื ม

บุ๊คเขากำลังตีความมาตรา
ก็ยิ่งทำให้ยืดเยอะกันไปอีกกำลังเถียงกันอยู่อย่างนี้นะ
อีกคนนึงมาลากมาให้ไปตีความไอ้นั่นด้วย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
หลายต่อหลายครั้งเหมือนที่อาจารย์สุภาพพูดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยแล้วแล้วมันจะจบแบบไหน
ถ้าเกิดแล้วประธานรัฐสภาโอ้โหหนักใจเลยนะคะแบบนี้ ครับ คุณขวัญถ้าย้อนกลับไปดูนะอาจารย์
วันนี้ทุกคนคิดอย่างเดียวเท่านั้น หนึ่งได้โหวตแล้วไปดูกันว่า ครับ
คะแนนจะเพิ่มขึ้นไหม จะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญเพื่อนำไปขูดรอบสามไหม อืม
ไม่มีใครคิดเลยว่า ไม่ได้โหวตแต่อยู่ๆขึ้นมาคนไปงัดไปงัดมา ว่าจะไม่ได้โหวต
แงะไปงัดมาเฮ้ย อย่างนี้มันเท่ากับผิดญัตตินี่ ตอนที่ข่าวออกมาใหม่ๆ ค่ะ
ผมบอกไร้สาระ เออแต่เขาปั้นกันไปปั้นกันมาปั้นกันไปปั้นกันมา ครับ
จนกลายเป็นเรื่องมีน้ำหนักขึ้นมาจนได้ดูสิ